คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งสาวที่กลายเป็นหมอม้า
โดยยังไม่ทันสละโสดเลยสาวอุ้มลักษณะนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะมีลูกเพิ่มมาละ
หนึ่งคน โตเป็นสาวแล้วด้วยคุณผู้ชมค่ะ ลูกโตแล้วด้วย
แล้วก็ได้รับการ์ดวันแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติด้วย
งานนี้โอ้อิ่มอกอิ่มใจกันไปเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ซึ้งมากคุณอุ้มเขาก็ไม่เคยเป็นแม่คนมาก่อนเหมือนกันนะคะ
หน้าบานต้อนรับวันแม่เลยทีเดียวนะคะสำหรับดาราสาวเซ็กซี่อุ้มลักษณะ
เพราะว่าแม้จะยังไม่ได้เข้าสู่ประตูวิวากับหวานใจนักธุรกิจเจ้าของโรงแรมคุณบอลกฤษณะ
แต่ก็พ่วงตำแหน่งมามีให้กับลูกสาวของฝ่ายชายนะคะที่เกิดกับอดีตภรรยา
ทำเองกับมือพร้อมข้อความที่บอกว่ารักหมาม้าอุ้ม
น่ารักมากคุณซึ่งดาราสาวเขาก็บรรยายความรู้สึกสุดประทับใจไว้ใต้ภาพเลยว่า
เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะที่มีลูกสาวมากราบและทำการ์ดให้
รู้สึกได้ถึงความรักที่เด็กน้อยมีให้ว่าเป็นรักที่บริสุทธิ์
และทำให้เธอเข้าใจหัวอกของคนเป็นแม่ว่ามีความสุขแบบนี้นี่เอง
ก็จะเห็นภาพความน่ารักของมามาอุ้มแล้วก็น้องการ์ตูนที่ดูสนิทสนม
แล้วก็เป็นครอบครัวสุดอบอุ่นสุดน่ารักประทับใจแบบนี้
คุณอุ้มเขาชอบออกกำลังกายด้วยมีอันหนึ่งเขาก็อุ้มน้องการ์ตูน
แล้วก็สคอตไปด้วยน่ารักมาก